เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงข่าวที่เบิร์ต

เหม็งเกลียวหน่อยมาดูท่าทางจะไม่ค่อยดี

มีข่าวว่าคุณหมอชนน่าน
ไม่พอใจการทำหน้าที่ของประธานสภาใช่ไหม

คือคุณหมอชนน่านออกมาชี้แจงแล้วบอกว่า
ผมตอบว่าไม่มีใครพอใจผมก็ไม่พอใจ
หมายถึงไม่พอใจผลของการลงมติของสภา
ตอนถามเนี่ยถามไม่ได้มีคำว่าไม่พอใจประธานสภา

เพราะฉะนั้นจะไปตีความว่าไม่พอใจท่านประธานวันนอร์ไม่ได้
อันนี้น้ำแข็งอ่านจากเฟซบุ๊กหมอชนน่าน
ที่โพสต์เมื่อสิบสองชั่วโมงที่แล้วนะพี่เบิร์ต
มา มาคุณผู้ชมมานะเปิดเสียง เออ
เปิดเสียงคืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้หาคนผิดไม่ได้หาอะไรกันแต่

นักข่าวถามไม่เคลียร์หรือแหล่งข่าวตอบไม่ชัดครับ
มีใครพอใจหรอกครับ ผมเองก็ไม่พอใจก็ตอบกันตรงนะเพราะว่า
ข้อวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยเมื่อวานพยายามหาช่องทางหาทางออกให้ คุณจะเสนอญัตติหักโดยที่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ยนะครับ โดยไม่มีช่องทางที่ชอบด้วยข้อบังคับเนี่ย
ผมก็ไม่ยอมพยายามเสนอ ให้เป็นอำนาจการวินิจฉัยของรัฐสภาไปนะครับ
เมื่อมันออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับ ไม่มีใครพอใจครับ แม้คุณผู้ชม
พอดีหัวมันชิดหัวมันชิดภาษาทีวีก็คือ

มันเป็นคำตอบเลยเราไม่ได้ยินคำถาม
เดี๋ยวคุณผู้ชมเคารพทงชาติก่อนได้ไหม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คือพอดีเนี่ยมันตัดมาเนี่ยคุณผู้ชมครับ
มันเป็นจังหวะที่ที่คำถามเนี่ยนะครับ
ถูกถามแล้วเราปล่อยแต่เสียงหมอชนน่าน

นักข่าวในพื้นที่เขาเล่าว่ายังไง

คือคำถามจริงพอนักข่าวเขาถามไป

ใช่ไหมคือนักข่าวหลายคนแล้วอยู่ไกลใช่ไหม
ทีนี้ก็เลยถามน้องนักข่าวที่ไปทำข่าว
เขาบอกว่ามีนักข่าวยิงคำถามว่า

ไม่ค่อยพอใจกับการทำงานของประธานสภาเมื่อวานนี้

แบบที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้ฟังนั่นแหละ
แต่พี่เบิร์ตมันก็เป็นไปได้
ว่าตอนนั้นมันก็บรรยากาศอาจจะอื้อ
นักข่าวอาจจะตะโกนถามไปแบบนี้
แล้วหมอชนนั่นอาจจะไม่ได้ยินไอ้ช็อตตรงที่พูดชื่อ

แต่เมื่อวานผมก็อ่านข่าวแล้วผมก็แอบตกใจว่า
เฮ้ย คุณหมอ ชนน่านตอบแบบนี้จริงเหรออันนี้ด้วยความ สัตย์จริงใครอะนะครับเคยสถานการณ์นั้นต้องคิดถึงเออ
รู้สึกตกใจว่าเฮ้ย ตอบแบบว่าไม่พอใจประธานสภาจริงเหรอ?
ก็เป็นไปได้ว่าหมอชนน่านอาจจะฟังแล้วคลาดเคลื่อน
ว่าที่ถามเนี่ยถามถึงประธานวันนอร์หรือถามถึงมติ
มติของที่ประชุมเมื่อ วันที่สิบเก้า อย่างนั้นเราต้องยืนยัน
เพราะว่าคุณหมอชนนั่นออกมาออกมาพูดแล้วว่า
เจตนาคือตอบเรื่องของมติ

คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสก้าวไกล

แต่ท่านประธานก็พยายามทำหน้าที่
ดูแลการประชุมอย่างดีแล้ว
ส่วนที่นายปียบุตรออกมาให้ข้อเสนอว่า
ถ้าหากเป็นหมออ๋องหรือว่าคุณปฏิพัฒน์เนี่ย
จะทำให้การประชุมคล่องและดีกว่านี้นั้น
ส่วนตัวเขาก็มองว่าใช่
ส่วนที่มีประเด็นนะครับการลุกขึ้นแล้วพูดนะครับ

ให้กำลังใจนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเดี๋ยวอีกสักพักก็คงเข้ารูปเข้ารอยนะครับ
ก็อย่าเพิ่งตำหนิกันนะครับก็ผมก็ยังมั่นใจนะครับ
ในประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับในฐานะประธานรัฐสภาด้วยนะครับ
คือมันต้องให้กำลังใจท่านนะครับไม่ใช่ว่าปรากฏว่า จับผิดกัน
ไม่อย่างนั้นอนาคตไทยจะกล้ามาเป็นประธานใช่ไหม
อย่างอาจารย์ปียบุตรบอกว่าถ้าเกิดเป็นคุณปฏิพัฒน์เนี่ย
น่าจะตัดสินใจเด็ดขาดกว่านี้ค่ะ ก็ในมุม
ส่วนคุณวิโรธก็ยืนยันในเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินไปแล้ว
ต่อการทำหน้าที่ของประธานสภาคุณกลัวเหลือเกินไง
กลัวจะแตกเละกันไปหมดไง